ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบสี่

มงคลทศกรัยตัวลุกทีมชาติไทยของอาร์มี่ยูไนเต็ด
ยอมรับว่าภูมิใจนะครับที่ได้รับใช้ชาติในทวเมนต์นี้อีกครั้ง
ขณะเดียวกันการได้เจอกับนักเตะต่างชาติในไทยลีก
ก็ถือเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีในการรับมือคู่แข่งจากชาติอาหรับครับ
มงคลทศกรัยปีกจอมขยันจากสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ด
พูดถึงการมีชื่อเป็นหนึ่งในผู้เล่น ยี่สิบสาม คน
ที่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอน
เรียกมาติดทีมชาติไทยในชุดทำศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่
ว่าเขาภูมิใจที่ได้รับใช้ชาติในรายการนี้อีกครั้ง
หลังจากปีที่แล้วก็อยู่ในชุดคว้ารองแชมป์ที่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยยิงได้ หนึ่ง ประตูนะครับในเกมแรกที่ชนะฮอนดูรัส
ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีบอกอีกว่าเขาไม่กังวลกับการเจอคู่แข่งที่มีรูปร่างสูงใหญ่กว่าทั้งซีเรียที่จะพบกับทีมชาติไทยในนัดแรกหรือแม้แต่จอร์แดนและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ช่วยให้เขาพร้อมเผชิญหน้ากับทีมจากอารับนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ภูมิใจที่จะมีโอกาสได้รับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะทำผลงานแล้วก็ขอบคุณพี่โก้ที่ยังไว้ใจ
แล้วก็ผมจะตอบแทนสิ่งที่ได้รับมาแล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปครับ

ไทยลีกก็มีอาจจะมีฝรั่งที่เป็นกองหลังอะไรอย่างนี้

และผมเชื่อว่าไทยลีกเราเนี่ยพัฒนามาขนาดนี้
ทำให้เรามีโอกาสแล้วก็มีการพัฒนาที่จะไปเจอพวกอาหรับครับผม
ก็อย่าลืมติดตามเชียร์พวกเรานักฟุตบอลฟุตบอลทีมชาติไทย

พวกผมจะสู้เพื่อทุกคนแล้วก็จะนำความสุขมาให้พวกคนอีกครั้งหนึ่งครับผม คิงส์ครับในวันที่ สาม มิถุนายนนะครับเป็นเกมรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยจะพบกับซีเรียส่วนจอร์แดนจะพบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ผู้ชนะจะตัดสินแชมป์กันในวันที่ ห้า มิถุนายนซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดทั้ง สี่ นัดและขอเชิญชวนแฟนบอลร่วมเชียร์
ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ชิงครับเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปีในปีนี้
ด้วยการติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อ
ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก Twitter หรือ Instagram ตั้งแต่วันนี้นะครับ